มีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ดิฉัน อยากจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังแล้วก็แล้ว กัน อืมอืม
เล่าไปแล้วเนี่ยอย่าไปทำตามเด็ดขาดแล้วกันนะ
หน้าเวทีมันมีหลากหลายเหตุการณ์
ล่าสุดนะคะเกิดขึ้นกับสาวแคทอาริยา

ป้าเมียมาเลยอาย

คุณผู้ชมเจอแฟนเพลงหน้าเวทีที่เป็นผู้หญิงนะ
เขามีการฉุดกระชากดึงแขนลงมาแล้วจูบด้วย

วันนี้เรามีคลิปด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ

นักร้องเตือนแล้วแบบนี้ไม่น่ารักนะ
คือเข้าใจนะนักร้องหญิงเวลาขึ้นเวทีอาจจะระวังพี่ผู้ชายมากกว่า

บางทีเราก็เข้าใจอยากจะใกล้ชิดได้ใช่ไหมล่ะ

มัน ปุ๊บ ไปเลยอะ คว้า ขโมย ล็อกคอเห็นไหมล่ะคว้าหมับมาล็อกคออย่างนี้เลย สาวแคทเธอตกใจเหมือนกัน
เป็นไงคุณผู้ชมค่ะบอกเลยสาวแคทเธอกำลังร้องเพลงอยู่
พี่เสื้อแดงนะคะเสื้อแดงแจงแวงอยู่ข้างล่างเลย บอกว่าขอกอดหน่อยน้องแคทก็พูดออกมาว่าได้ค่ะกอดได้เลยแล้วน้องก็นั่งลงไปให้กอดแต่ว่าเธอเนี่ยนะ ค่ะ
ซึ่งมันไม่น่ารักจริงคุณผู้ชม
เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าตอนนี้ทั้งเรื่องของโควิด
และที่สำคัญตอนนี้ไข้หวัดใหญ่มันกำลังระบาดอยู่
แต่ว่าเราก็ไม่ควรนะต้องเซฟปกป้องตัวเองเอาไว้ก่อน

ผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐมีโอกาสได้คุยกับน้องแคท
เจ้าตัวบอกว่าพี่หนูรู้สึกเสียใจแล้วก็โกรธมากเลยนะ
ซึ่งตอนนั้นร้องเพลงที่สองเอง
ตอนแรกอยากจะเลิกเล่นเลยมันแบบมันมันตกใจอะ
อันนี้มันก็ลวนลามเหมือนกันนะ เออจริง
แต่รู้สึกเห็นใจแฟนเพลงคนอื่น
ที่ไม่รู้เรื่องแล้วตั้งใจมาดูเราค่ะ

จึงอยากฝากแฟนเพลงนะคะทุกคนว่า

นะมันไม่ควรทำแบบนี้จริง

ตั้งแต่ไปเล่นคอนเสิร์ตมาก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะคะ

แต่ทีนี้เขาก็มากระชากหัวเราลงไปเลย
แล้วก็แบบเขาเราก็ไปชนกับด้านหน้าเวทีด้วยนะทุกคน
อยากจะฝากศิลปินนะคะให้ระมัดระวังตัวเองมากขึ้น
ฝากถึง เอฟ ซี ที่ไปชมคอนเสิร์ตนะคะ
อยากให้แบบว่านึกถึงใจเขาใจเราด้วยนะคะทุกคน

แล้วก็อยากให้ทุกคนเอ็นจอยไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ

ผู้สื่อข่าวของเรานอกจากน้องจะตกใจเสียขวัญแล้ว

ไม่ไหวจริงนะคะแต่ว่าเชื่อว่าแฟนเพลงไม่ใช่ทุกคนที่เป็นแบบนั้นหรอกนะคะ
นั้นอาจจะเกิดอาการแบบมึนเมาหรือเปล่า เข้าใจว่ารักน้องมากแต่ก็ต้องนิดนึงให้พื้นที่เขาด้วย

แต่ว่าเดี๋ยวเล่นคอนเสิร์ตครั้งใหม่น่าจะมีแฟนมาให้กำลังใจกันมากขึ้น